คุณผู้ชมคะจับได้แล้วค่ะ
เบ้นเทพารักษ์นะคะที่เป็นขาใหญ่ขาโจในชุมชนเทพารักษ์ที่ขอนแก่น
ก่อเหตุทำร้ายร่างกายยายติ๋มวัยหกสิบสองปีจนยายติ๋มเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคม ช่วง เจ็ดโมงเช้า
ตำรวจออกหมายจับสิบแปดธันวาคมวันนี้จับได้แล้ว
ไปจับตัวในเบ้นได้เนี่ยที่บ้านของรุ่นพี่ครับเหตุการณ์นี้แหละค่ะ
ที่คุณผู้ชมดูจากคลิปภาพไปแล้วเราก็นำเสนอต่อเนื่อง
แต่ในเบ้นเขาอ้างว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ยายติ๋มตาย
แต่เขาผลักยายติ๋มแล้วหัวยายติ๋มเนี่ยไปฟาดกับขอบปูน
แล้วยายติ๋มยังไม่ตายนะตอนนั้นน่ะเขาอุ้มไปวางไว้ใต้ต้นมะยม
แล้วก็เรียกรถพยาบาลมารถพยาบาลจะได้มารับตัวง่ายไง
มาวางไว้ใต้ต้นไม้แต่ตัวเองหนีไปเพราะตกใจ
ที่หนีไปเพราะตกใจ บอกว่าเมาด้วย เมาด้วยโมโหด้วย
ก็เลยก่อเหตุนี้นะคะ นายธนพลงาดีหรือเบ้น ครับ
ผู้สื่อข่าวเราตรวจสอบแล้วว่าอายุสิบแปดแล้วนะคะ
ไม่ได้เป็นเด็กแล้วนะคะไม่ได้เป็นเยาวชนแล้วนะคะ
เป็นผู้ต้องหาก่อเหตุทำร้ายร่างกายยายติ๋มหรือนางวันนิดาแพนุ่น
เจ้าของร้านขายของชำในจังหวัดขอนแก่นจนเสียชีวิต
ซึ่งถ้าไม่ได้เป็นเยาวชนแล้วก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดี
ตามหลักการของผู้ใหญ่แล้ว
ใช่ครับตำรวจที่นั่นก็ดำเนินคดีแบบผู้ใหญ่เลย
ใช่แล้วก็พฤติการอย่างนี้มันโหดเยี่ยมด้วย
ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
นำตัวไปสอบสวนนะคะเพราะว่าจับได้ตอนนี้ไปอยู่กับเพื่อน
เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่บ้านเช่าในหมู่บ้าน
รัตนาธานีตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เดี๋ยวรุ่นพี่คนนี้ตำรวจบอกว่าอาจจะต้องโดนด้วยนะ

ตอนที่ตำรวจควบคุมตัวในเบ้นเนี่ยนะคะ
เบ้นดูแบบหน้าตาปกติ
ไม่วิตกกังวลไม่อะไร
ยอมให้แถลงข่าวกับสื่อมวลชน

ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนลงมือทำร้ายร่างกายยายติ๋มจริง ครับ
แต่บอกว่าไม่ได้ทุบตียายติ๋มจนตายอย่างที่เป็นข่าว
ตอนนั้นทะเลาะกันกับยายติ๋ม
ตอนนั้นเมาด้วยดื่มสุรามา

ก็เลยลงมือตียายติ๋มผลักยายติ๋มให้ล้ม
แต่ว่าหัวของยายติ๋มเนี่ยไปกระแทกขอบปูนเอง
ตอนนั้นยายติ๋มยังมีลมหายใจอยู่

ก็เลยบอกเพื่อนให้เรียกรถพยาบาลมารับ
แล้วก็อุ้มร่างยายติ๋มไปวางไว้ใต้ต้นมะยมหน้าปากซอย

แต่ตัวเองก็หลบหนีไปเพราะตกใจทำอะไรไม่ถูก

เพราะว่ายายติ๋มเนี่ยค่ะ
ไปกู้ยืมเงินนอกระบบมาหนึ่งหมื่นบาท
แล้วยายแท้ของเบ้นเป็นคนค้ำประกันให้
แล้วยายติ๋มไม่ยอมใช้หนี้
หนี้ก็มาทวงกับยายของตัวเอง
ก็เลยมีปัญหากับยายติ๋มมาเลยตลอด
บอกว่าขอโทษครอบครัวของยายติ๋มด้วยที่ทำแบบนี้
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ยายติ๋มตาย ตอนนั้นก็ ทั้งโมโหทั้งเมาด้วยครับก็เลยไปตบหน้าแก แล้วก็เรียก
แกเข้าไปคุยอยู่หน้าบ้านครับ ก็เลยมีปากเสียงกัน ผมก็เลยไปผลักแกล้มก็ก็ได้ตีครับแต่ไม่ได้ทุบตีจนตายครับ แต่แล้วคุณยายทำไมถึงเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น แกไม่ได้เสียอยู่ตรงหน้าบ้านแกไปเสียชีวิตหน้าบ้านผมครับ
ไม่ได้อยากให้แกเสียชีวิตครับ

แต่ว่าไม่ได้ทุบตีจนยายติ๋มตาย
ถ้าเกิดว่าจากนี้ไปคุณจะตายเป็นเรื่องของคุณอย่างนี้เหรอ โอ้โห

พลตำรวจรีพรมนัทเขตหามคำภัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นไปสอบสวนด้วยตัวเอง
แล้วก็บอกว่าพอจับเบ้นได้แล้วตำรวจคุมตัวเพื่อนสนิทของเบ้น
อีกสามคนมาสอบสวนด้วย ซึ่งทุกคนก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดีครับ
ทุกคนบอกตำรวจแบบนี้นะคะว่าเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
เข้าไปห้ามแล้วแต่ห้ามไม่ได้ตั้งสามคนห้ามเบ้นคนเดียวห้ามไม่ได้

มาเห็นข่าวว่ายายติ๋มเสียชีวิตก็เลยเกลี้ยกล่อมให้เบ้นเข้ามอบตัว
แต่ยังไม่ทันได้มอบตัวตำรวจมาจับได้ซะก่อน อืม
แล้วก็บอกว่าสร้อยคอทองคำของมีค่าของยายติ๋มเนี่ยนะคะที่หายไป
ยืนยันว่าไม่ได้เอาไปนะคะ แต่ตำรวจบอกว่า ครับ
ไอ้เจ้ารุ่นพี่ที่ให้ที่พักพิงเบ้นเนี่ยเดี๋ยวต้องถูกแจ้งข้อหาด้วยนะ
ให้ที่พักพิงแก่ผู้กระทำความผิดนะคะ อันนี้ถือว่ามีความผิดด้วย
แล้วก็ในเบ้นเป็นผู้ต้องหามาอยู่ในบ้านไม่ยอมแจ้งตำรวจไง
จนตำรวจไปจับเองอะ ใช่ ก็ถือว่ามีส่วนร่วมอะนะคะ คือข่าวเขาดังขนาดนี้อะ ใช่ไหม
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาในเบ้นทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็นำตัวเบ้นไปสอบสวนนำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุ
และฝากขังต่อศาลจังหวัดขอนแก่นพรุ่งนี้ค่ะ
สำหรับคำให้การของเบ้นมีบางอย่างที่ไม่ตรงกับการสอบสวนช่วงแรกค่ะ
จากการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
หลังเบ้นกับยายติ๋มมีปากเสียงกันหน้าปากซอย
เบ้นตบหน้ายายติ๋มไปหนึ่งครั้ง
แล้วยายติ๋มก็เดินไปที่หน้าบ้านของในเบ้นเพื่อไปบอกยายของเบ้น
ว่าเบ้นมาทำร้ายร่างกายเบ้นมาตบหน้าเบ้นก็เลยยิ่งไม่พอใจ
ชกทั้งต่อยทั้งทุบตีที่หัวที่หน้าตามตัวของยายติ๋ม
แม่และยายของเบ้นบอกว่าพยายามห้ามแล้วแต่ห้ามไม่ได้
ยายติ๋มก็ถูกทำร้ายจนสลบไป
อุ้มยายติ๋มออกจากหน้าบ้านไปบริเวณใต้ต้นมะยม
หน้าร้านแอร์ห่างจากบ้านไปประมาณห้าสิบเมตร
เพื่อนำร่างยายติ๋มไปวางไว้แล้วก็หลบหนี
คือยังไม่ตรงกันหลังจากจับตัวเบ้นได้แล้วเบ้นให้ข้อมูล
ก็ไม่ตรงกับที่มีการสอบสวนคนเห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้
คือเบ้นบอกว่าเพื่อนช่วยกันอุ้มร่างยายไปไปไว้ใต้ต้นมะยม
แล้วในซอยมันก็เป็นจุดที่กล้องวงจรปิดก็มองไม่เห็นด้วย ใช่
ทีนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานจากทุกฝ่ายอีกครั้งหนึ่ง
ตำรวจบอกว่าใครที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะจะเรียกตัวมาสอบสวนทุกคน
แล้วจะดูด้วยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ถ้าเบ้นไม่ได้เป็นคนอุ้มยายไปวางใต้ต้นมะยมใครอุ้ม
คนที่อุ้มมาเกี่ยวด้วยนะอาจจะโดนข้อหาไปด้วยนะร่วมกันก่อเหตุเนี่ย
ขณะที่บรรยากาศงานชาปนกิจศพของยายติ๋มนะคะ
วันนี้เป็นไปด้วยความเรียบง่ายครอบครัวได้เคลื่อนศพจากบ้านเลขที่ สี่สิบแปด หมู่หนึ่ง
ตำบลคำแคน อำเภอมันจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ไปฌาปนที่วัดคำมูล
เพื่อประกอบพิธีชาปนกิจศพนะคะตามประเพณี
ครอบครัวยังคงโศกเศร้าอยู่ค่ะคนไปร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ
ลูกของยายติ๋มบอกว่าอยากจะส่งยายติ๋มขึ้นสวรรค์
ต้องเป็นห่วงทางนี้ลูกเข้มแข็งจะปฏิบัติตามคำสอนของแม่ต่อไป